นี่แหละครับเมื่อวานชาวโลกโซเชียลเขาสืบเรื่องนี้อยู่

โพสต์ออกมาเรื่องของสิทธิในการร้องเรียน

คนก็นึกว่าการโพสต์ของผู้หญิงคนนี้
เป็นคนเดียวกับผู้หญิงที่อยู่ในคอนโด

ก็ตามหากันใหญ่เอ๊ะใช่หรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้คือคนคนเดียวในคอนโดนั้นหรือเปล่า

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวเราดูเรื่องของสิทธิการร้องเรียน
เหตุรบกวนในการดำรงชีวิตนะครับ
ถือว่าทำได้ตามกฎหมายหรือเปล่า
ฉะนั้นสาเหตุของเรื่องนี้นะครับก็ทางผู้ว่าบอก
อยู่ในการพิจารณาของสำนักงานเขต

ฟังเสียงหน่อยฮะ ต่อยี่สิบสองเนี่ย

เมื่อกี้เป็นเรื่องของการตามหาผู้หญิงคนนี้

พบแล้วนี่เองทนเสียงพระตีระคังไม่ได้นะครับ
เป็นคลิปสุนัขตัวหนึ่งที่มีการหอนรับเสียงระคังนะฮะ

คลิปหมา
คือคนเขาส่งคลิปเข้ามาในโลกโซเชียลเรื่อยนะฮะ
เรื่องของประเด็นการตีระคังเนี่ยนะครับ
ส่วนคลิปนี้ก็มาจากเน็ตไอดอลแดนอีสาน

เป็นนุ่มหน้าตาดีวัยยี่สิบหกปีนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ทำคลิปรายการอาหารชื่ออีสานพาสวบ
ที่มียอดผู้ชมเป็นหลักล้านในแต่ละคลิป
หนุ่มคนนี้ได้ออกมาโพสต์คลิปแสดงความเห็น
ตำหนิผู้ร้องเรียนเสียงระคังวัดไซ
ว่าไม่เข้าใจวิถีพุทธวิถีพระเหรอ

ลองฟังเสียงหนุ่มอีสานคนนี้กันฮะ
บอกให้หลวงพ่อเซาตีระฆัง
หลวงพ่อเซาตีละครั้งครับคอนโดหรู
สร้างอยู่ใกล้วัดพี่น้องเอ้ย

กูถามแน่มึงบ่ให้หลวงพ่อตีละครั้ง
มึงเสกหลวงพ่อตีกวางสุดตี

มันเป็นจิตของสงฆ์มันเป็นจิตของสงฆ์

เกาะกระแสคอนโดหรูร้องวัดตีระคังเสียงดังกันหน่อย

จัดตีกลองย่ำค่ำให้ฟังกันอีกหนึ่งอัลบั้มครับ
และระบุทิ้งท้ายว่าการตีกรองย่ำค่ำ
วัตถุประสงค์เพื่อประกาศแผ่ส่วนกุศล
หลังจากพระท่านทำวัดเย็นในช่วงเข้าพรรษา
ชาวบ้านเมื่อได้ยินเสียงกลองย่ำค่ำ
ก็จะยกมือขึ้นประนมเหนือศีรษะ
เพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญนะครับ

ส่วนเรื่องการที่ผู้หญิงคนที่ออกมาร้อง
เรื่องของพระตีละครั้งเสียงดังเนี่ย
ก็เขาก็บอกมาด้วยบอกว่าหยุดขุดคุยเถอะทางคน
บอกว่าไม่อยากให้ขุดคุยไม่อยากให้มีการล่าแม่มด

ออกมาปฏิเสธแล้วออกมาปฏิเสธแล้ว